เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
แล้วก็ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม
โดยการประชุมเป็นการชี้แจงเพื่อเตรียมความพร้อม
ที่รัฐบาลนะครับจะปลดล็อกในระยะสี่รวมถึงสถานการณ์ต่อไปในอนาคตด้วย
ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันรวมถึงการจัดประชุมภายในประเทศและระดับนานาชาติ
คงต้องรอหลังจากเดือนกรกฎาคม
ขณะที่โปรแกรมแรกภายในประเทศหลังจากโควิดนั้นดีขึ้นก็คือ
ก็จะแข่งขันแบบปิดตามนโยบายของรัฐบาลแต่จะมีการถ่ายทอดสด
ส่วนการแข่งขันภายในประเทศรายการต่างทั้งยุวชนเยาวชน
แม้ว่าจะมีผู้สนับสนุนบางรายถอนตัวไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด
แต่สมาคมจะใช้งบประมาณของตัวเองจัดการแข่งขัน
เพราะว่าไม่อยากให้นักกีฬาระดับเยาวชนนั้นเสียโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ
ในส่วนของการแข่งขันภายในประเทศเรารุ่นอายุต่างๆเนี่ย
เราก็ยืนยันนะครับถึงแม้จะมีผู้สนับสนุนบางราย
ขอถอนตัวไปเนื่องจากสถานการณ์ รายได้
จากการ ประกอบการในช่วงนี้ลดลงเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เขาไม่มีงบประมาณที่มาสนับสนุนเรา
เราก็ยังยืนยันที่จะใช้จ่ายจากงบประมาณที่เราพอมีอยู่เนี่ยนะครับ
จัดการแข่งขันในทุกรุ่นอายุนะครับ
เพียงแต่ว่า อาจจะจัดลดสเกลลงมา
หรือว่าจัดให้มันอยู่ในแนวทางที่ประหยัดที่สุด
เท่าที่งบประมาณเราพอจะเอื้อนะครับ